เรื่องนี้ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ

อันนี้มีความคืบหน้าเลย
อย่าบอกว่าอ่านข่าวเก่านะเพราะว่ามันมีความคืบหน้า

บอกว่าเสาไฟนะชาวบ้านบอกว่า
สงสัยต้องจุดทูบ

เผื่อเจ้าที่ท่านจะมาแก้ไขให้

แล้ววันนี้สรุปคือเจ้าที่หรือเจ้าหน้าที่คะ

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้ว
หลังเป็นประเด็นดราม่านะคะเนี่ยแหละค่ะ

สาขามาพตะพุธลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ

ที่อำเภอเมืองระยองปรากฏตรวจสอบว่า
เสานี้เป็นเสาของบริษัทสื่อสารนะคะ

มันหักนั่นแหละเหลือแต่สายไฟ
ที่พยุงมันเอาไว้

แต่ชาวบ้านบอกว่ามันก็เป็นแบบนี้

เจ้าที่ท่านเห็นก่อนเจ้าที่เลยไปบอกเจ้าหน้าที่เหรอ

ตรวจสอบเนี่ยเสาเนี่ยเป็นเสาของบริษัทการสื่อสารนะ

ก็เลยเอาเสาใหม่มาเปลี่ยนให้แทน

แล้วก็แจ้งให้บริษัทที่เป็นเจ้าของ
บริษัทสื่อสารดำเนินการแก้ไข
เรื่องของสายเคเบิล

แล้วก็ทางการไฟฟ้าเนี่ยตัดสายต่าง
ที่คุณเห็นว่ามันห้อยพรุงพลังระยง
ระยางไปหมดเนี่ยทิ้งออกด้วยนะคะ

แล้วก็เอาเสาคอนกรีตเดี๋ยวดูเสาใหม่เดี๋ยวได้ไม่อยากเห็น

ต่างให้มันสูงขึ้นด้วยเพราะอะไร
เวลามันมีรถบรรทุก

แล้วก็เกี่ยวไง จะได้ไม่โดนไม่เกี่ยว
จัดระเบียบสายสื่อสารให้ด้วยนะคะ

เทศบาลเมืองมาพตาพุธก็ลงพื้นที่นะคะ

ตอนนี้ชาวบ้านบอกขอบคุณเจ้าที่
เออเจ้าหน้าที่ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่มาแก้ไขปักเสาให้ใหม่แบบนี้นะครับค่ะ